ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เพราะว่าพ่อทำร้ายร่างกายลูก
เตะทั้งต่อยทั้งตบนะคะ
ไปดูกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ

นี่ไงแม่ พี่เราพี่เราต้องทำอะไร

ไม่ทำไมไม่ห้าม เจ๊
โอ้โห

ใครเห็นคลิปนี้ต้องบอกว่าความจริงเนี่ยยาวประมาณสักห้านาทีนะ

ผู้หญิงเสื้อสีน้ำเงินน้ำเงินที่พยายามมากั้นผู้ชายเสื้อสีน้ำเงิน

น้องเสื้อพละไอ้เสื้อลูกเสือเนี่ยเป็นลูกของผู้ชายเสื้อน้ำเงิน แล้วเห็น ใช่เห็นเด็กเสื้อเหลืองกับเด็กเสื้อลูกเสือที่อยู่ตรงข้ามไหม คือพ่อแท้ๆนะ
อันนั้นคือเป็นคู่กรณี
แล้วผู้ชายเสื้อขาวเป็นพ่อของเด็กสองคน
ผู้ชายเสื้อขาวนี่เขาพิการตาบอดนะคะ

พ่อจับลูกล็อกคอชกเข้าไปที่ใบหน้า
ชกเข้าไปที่ท้องจนเด็กตัวงอเลยนะ

ทำไมพ่อถึงทำกับลูกขนาดนี้
คือทีมข่าวของเราเดินทางไปที่โครงการบ้านเอื้ออาทรสอง
บางบัวทองที่จังหวัดนนทบุรี
ก็ไปคุยกับเด็กที่ใส่ชุดลูกเสือวัยสิบสามปีนี่แหละ
น้องยอมรับนะว่าโดนพ่อทำรุนแรงจริง

แล้วก็เล่าถึงสาเหตุที่โดนพ่อตีให้ฟัง
เพราะว่าน้องไปไถเงินเด็กรุ่นน้อง
ก็คือเสื้อเหลืองกับเสื้อลูกเสือที่อยู่ตรงข้ามนั่นแหละค่ะ

ทีนี้เนี่ยพอไปไถเงินน้องเขาเนี่ย
หลังจากนั้นน้องก็ไปฟ้องพ่อของน้องคือผู้ชายเสื้อขาว
แล้วผู้ชายเสื้อขาวที่บอกว่าตาบอดเนี่ย
ก็มาฟ้องพ่อของน้องลูกเสือคนนี้
ก็คือมาคุยมาตกลงมาเจรจากัน
ทีนี้พ่อของน้องลูกเสือคนนี้ก็เลยโมโหลูก

ผมไปถ่ายตังค์เด็กครับ
ทีนี้พ่อก็มารู้ทีหลังแล้วพ่อก็ตีครับ
ผมผิดครับแล้วทีนี้พ่อก็กลับมาจากโรงงาน
พ่อก็เหนื่อย พ่อก็เลยเครียดแล้วก็ตีครับ
นี่ไงคือน้องลูกเสือคนนี้เขาบอกว่า
เขาก็ไปเหมือนกับมีข้อตกลงกับรุ่นน้อง
ว่าถ้าเกิดว่าพี่ไปเรียกชวนมาเล่นน้องต้องลงมานะ
ถ้าเรียกทีที่หนึ่งน้องไม่ลงมาต้องจ่ายตังค์ห้าสิบบาท
ทีนี้ก็กลายว่าไปเรียกสี่ทีไม่ลงมาสักทีนึง
ก็เลยต้องจ่ายตังค์สองร้อยอย่างนี้
แต่ทีนี้พอน้องไม่ยอมจ่ายมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการไถเงินกัน
แล้วผู้ปกครองกับผู้ปกครองก็มาคุยกัน
สุดท้ายน้องคนที่ไปถ่ายเงินก็โดนทำโทษ
พ่อของน้องเนี่ยนะคะยอมรับว่าพ่อตีลูกจริง
เพราะว่าโกรธลูกมากเลยเมื่อรู้ว่าลูกเนี่ยไปไถเงินรุ่นน้อง
แต่ที่ทำเนี่ยคืออยากจะสั่งสอนไม่อยากให้ลูกไปทำแบบนั้นอีก
แล้วผมเนี่ยก็เลี้ยงลูกไม่ได้ให้ ลูกลำบากเลยนะให้ตังอุ้ย
ให้ตังค์ลูกไปโรงเรียนวันละร้อย
แล้วเลิกเรียนมาก็ให้ค่าขนมอีกต่างหาก
พอมาเจอภาพแบบนี้ที่มีการแชร์กันผ่านโลกโซเชียล
ตัวคุณพ่อเองก็รู้สึกเสียใจที่ทำรุนแรงกับลูก
แล้วพ่อยกมือไหว้ขอโทษเลยนะ
เราถามว่าพ่อพ่อรักลูกไหม
ฟังนะว่าคุณพ่อจะตอบว่ายังไงค่ะ
จะไปไถเอาตังค์ของตัวเล็กกว่ามันไม่ใช่ครับ

ผมไม่เคยตีเขาในที่ จะไม่ทำผิด
ผมจะไม่ยุ่งเลยแต่นี่เขาทำผิดผมก็ต้องสั่งสอน
ถามว่าผมขอโทษสังคมเหรอ?
ผมก็ยังไม่รู้ว่าสังคมผมไปทำอะไรให้สังคม
ทั้งที่ผมสั่งสอนลูกผม ว่าเรื่องนี้มันสมควรไหม
แล้วให้ผมขอโทษสังคมเหรอ
ทั้งสังคมไม่ได้มาไอ้นี่ผมเลย
ไม่รู้ต้นหายไปเหตุมายังไง
แต่ว่าท้ายที่สุดมันก็มีช็อตที่คุณพ่อ
คือเหมือนกับยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็มีกอดลูกตอนนี้ด้วย
คือพ่อบอกว่าไม่ต้องถามหรอกว่าผมรักลูกไหม
ถามพ่อที่ไหนก็ได้ไม่มีพ่อที่ไหนไม่รักลูก
ซึ่งเรื่องนี้กองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง

เพื่อที่จะฟื้นฟูเยียวยาจิตใจนะคะพ่อและเด็กเองก็มีอาการเครียด
เพราะว่าพอภาพนี้มันโดนแชร์ไป
ก็โดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอค่ะ
รวมถึงจะมีการประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์มาดูแลครอบครัวเด็กอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ